มาดูเรื่องความสูญเสียของน้องดอม สิบสาม หมูป่าอาคาเดมี่นะคะ
ซึ่งเพื่อนตอนนี้ก็ยังช็อกกับการจากไป
อย่างกระทันหันของน้องดอมนะคะ
ขณะที่โรงเรียนฟุตบอลในอังกฤษก็ออกหนังสือแจ้งผู้ปกครอง
และยกย่องให้น้องดอมนั้นเป็นต้นแบบของนักสู้นักกีฬานะคะ
บรูคฮาวคอเลจโรงเรียนของน้องดอมค่ะ
ได้มีการออกแถลงการถึงการเสียชีวิต
และแจ้งกับผู้ปกครองของนักเรียนว่า
อมได้เสียชีวิตและมีเจ้าหน้าที่สองคนของโรงเรียน
ที่อยู่กับดอมจนถึงช่วงชั่วโมงสุดท้ายของชีวิตค่ะ
ทุกคนที่บลุ๊คเฮาส์คอลเลจรวมถึงชุมชนใกล้เคียง
รู้สึกเสียใจกับการจากไปครั้งนี้เป็นอย่างมาก
และสิ่งที่ดอมทำไว้จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอื่น
โดยเฉพาะการต่อสู้และความพยายามสร้างความสำเร็จในด้านกีฬานะคะ
วันนี้ทีมข่าวไปพบกับครอบครัวที่ร้านสอพรมเทพที่แม่สายเชียงราย
ไปคุยกับคุณย่าน้องดอมนะคะซึ่งคุณย่าเล่าแบบนี้คุณผู้ชม
เขาบอกคืนที่น้องดอมเสียชีวิตเนี่ยย่าได้ยินเสียงคล้ายน้องดอมมาบอกว่า
พรุ่งนี้ให้ย่าแต่งตัวสวยนะจะมีคนมาหาที่บ้านหลายคนเลย
ย่ายังฝากถึงดวงวิญญาณของน้องดอมด้วยนะคะ
บอกว่าขอให้กลับมาอยู่ที่บ้านจะบนบานขอให้เจ้าที่ช่วยเปิดทางให้ค่ะ
หน้าน้องดอมยายก็เห็น อะยังเป็นเสียงว่า วันผู้คือเมน้อยแต่งตัว ดีๆเนอจะมีเปิ่นมาแอวบ้านว่าอีกยายจะได้เห็นแบบ อย่างใดก็ได้เอาเป็นอาทิเป็นอย่างก็ได้เจ้า เออ ขได้ครับ ครับอให้น้องดอมไปสู่สุคติ ที่ ดีแล้วก็น้องดอม จะเข้าบ้านเวลาไหนอ่าโอเค ได้ครับ ครับผมครับ
น้องดอมก็ขอให้เข้าบ้านมาได้
คุณย่าน้องดอมนะคะส่วนนางธนพรน้าของน้องดอมเนี่ย
ก็เอารองเท้าสตัสกับถ้วยรางวัลมาให้ผู้สื่อข่าวดูค่ะคุณผู้ชม
เนี่ยค่ะแล้วขอบคุณโค้ชซิโก้ที่ดูแลน้องดอมอย่างดี

อาสาที่จะพาน้องดอมกลับมาประกอบพิธีศพที่บ้านด้วย
น้าก็บอกว่าไม่ว่าจะพามาเป็นร่างไร้วิญญาณ
หรือเป็นอัฐิก็ได้ทั้งหมดค่ะ
แม่น้อยก็ขอขอบคุณมากที่จะช่วยนำน้องกลับมาประเทศไทยค่ะ
เขาก็หลับไปหลายวันแล้วแล้วกว่าเขาจะมาถึงประเทศไทย

อย่างไรซะเราก็อยากให้น้องยังดูดี
เป็นที่จดจำที่ดีเราก็ยังอยากจำน้องดีอะค่ะ
สุดแล้วถ้าเป็นอะไรก็ได้เป็นอะไรก็ได้ค่ะ
ไปดูที่โรงเรียนวชิราลัยตรงนี้เป็นโรงเรียนของน้องดอมที่เชียงใหม่นะคะ
ที่นี่เนี่ยค่ะก็จะมีการร่วมกันสวดมนต์ร้องเพลงยืนสงบนิ่ง
อธิษฐานไว้อาลัยให้กับน้องดอมนะคะบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
โดยเฉพาะนายพานุมาตรแสงดีนายเอกรัฐวงศุขจันทร์
บอกเพื่อนช็อกมากไม่คิดว่าดอมจะจากไปเร็วขนาดนี้
แล้วดอมเองเป็นคนแข็งแรงไม่เชื่อไม่น่าเชื่อว่าจะมีปัญหากับใครด้วยค่ะ
คิดว่ามันเป็นข่าวปลอมครับก็ช็อกครับ ช็อกมากครับ ก็คือเมื่อก่อนก็สนิทกันมากครับไปรับไปส่งกลับบ้านตลอดครับ เราผ่านอะไรมาด้วยกัน จนมาถึงตอนนี้ก็ไม่คิดว่าเพื่อน จะจากไปเร็วขนาดนี้ครับ ก่อนหน้านี้มีปัญหาสุขภาพอะไรไหม ดอมันไม่เห็นมีอะไรนะครับมันแข็งเป็นคนแข็งแรงมากครับ
เนี่ยค่ะเพื่อนสนิทของน้องดอมอีกคนนึงชื่อว่านายยานกิจกิตินะคะ
คนนี้ไม่ได้อยู่ในทีมหมูป่าก็เล่าให้ฟังเพราะว่าเพื่อนสนิทกัน
เขาบอกคุยกับดอมครั้งสุดท้ายเมื่อคืนวันเสาร์นี่เอง
อมไม่เคยบ่นเรื่องสุขภาพนะไม่เคยบ่นปัญหาเรื่องนี้
คุยกันแต่ละทีก็คุยกันแต่เรื่องฝึกซ้อม
แล้วดอมเองเนี่ยบอกว่าจะกลับมาเดือนมิถุนายังวางแผนจะไปเที่ยวด้วยกันอยู่เลยนะคะ
ส่วนอีกคนนึงนะคะนายคนนองตนเล็กเป็นผู้มนุยการโรงเรียน
บอกว่าดอมเนี่ยเดินทางไปอังกฤษเมื่อเดือนกันยายนนะคะ
ขณะที่เรียนอยู่ชั้นมห้าดอมห่วงเรื่องการเรียน
ยังขอเรียนออนไลน์เพราะว่าเขากลัวที่จะไม่ได้เรียนต่อมหาวิทยาลัยเนี่ย
ยังห่วงเรียนที่นี่อยู่เลยนะคะ
เราไปดูกันที่วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนกันบ้างนะคะ
ที่น้องดอมเคยติดอยู่ในถ้ำกับเพื่อน
เราก็ไปคุยกับนักท่องเที่ยวซึ่งพอทราบข่าวเรื่องนี้เขาก็มีความรู้สึกด้วยเช่นกันค่ะ
ครับ ก็ ใช่
เสียดายแล้วก็รู้สึกหดหูด้วย

ที่เกิดขึ้นแต่ว่าวันนี้น้องดอมก็ได้จากไปแล้วค่ะ